สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

ถูกค่ะคิดถึงคิดถึงอย่างนี้ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะเหลือ
น้อยอีก เพราะวันที่หนูก็บอกแล้วถ้าเกิดใครจะถาม

เหรออ๋อแล้วหนุ่มทำอะไรมีสาระเหรอเธอ มดดำ

สาระทำเป็นนั่นไม่ผู้ชายทั้งนั้นแหละ ผู้ชายทั้งนั้นแหละ

นี่กรองก่อนกรองก่อนจะ
เชื่ออะไรกรองก่อนฉันอยู่ในเหตุการณ์

หลังจากนี้อีกสองถึงหกวัน

ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์น้ำท่วม
วันที่ เจ็ด สิงหาที่ผ่านมาตั้งแต่
เวลากลางค่ำกลางคืนเลย
เนี่ยนะคะก็อุบลราชธานีเกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้าง
ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
รวมไปถึงเทศบาลเมืองวารินชำราบด้วยนะคะ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ก็ต้องเร่งกันสูบน้ำออกนะ
ออกจากผิวถนนลงสู่ แหล่งน้ำสาธารณะเออเออ
เพื่อลดระดับน้ำท่วมถนนให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ

ราชธานีนะฮะ เขาเคยท่วมเหรอ
พี่ อีสานน่ะเราไม่ได้ยินคำว่าอีสานน้ำท่วมมานานมาก อุบลก็ยังท่วมนะ
แต่ถามว่าท่วมเป็นหย่อมตรงริมโขงริมอะไรอย่างนี้
ถ้าจีนปล่อยน้ำมาตามริมโขงมันท่วมอยู่แล้ว
แต่ก็จะลงเร็ว ที่จะท่วมทั้งภาคอย่างเงี้ยมันไม่มี
ใช่อันนั้นคืออุบลนะที่ขอนแก่นค่ะ
ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว
ก็มีเพียงการเฝ้าระวังระดับน้ำจากแม่น้ำชี
ที่มีการไหลมาของน้ำมาจากชายภูมิ
แล้วก็ปริมาณน้ำจากลำน้ำพอง
คือถ้าสมมุติว่าทั้งสองสายหนุนกันปริมาณน้ำมันก็จะมาก
แล้วมันก็อาจจะเอ่อล้นท่วมบ้านเมืองอีกเหมือนเดิม
นั่นแหละก็ต้องให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำ

ตอนนี้ต้องคอยระมัดระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะก็สถานการณ์
ระดับน้ำในแม่น้ำเมยที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ฝนก็ยังตกไม่หยุดด้วยนะคะ
ส่งผลให้ระดับน้ำขึ้นสูง สี่จุดสอง เมตร
ทำให้เอ่อท่วมเกาะโนแมนแลนด์นะคะ
ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาขายของหนีภาษีชาวเมียนมานี่แหละค่ะ
เร่งขายของเก็บของขึ้นมา
หนีน้ำขึ้นมาอยู่ฝั่งไทย

ถูกค่ะอันนี้ของทางฝั่งจังหวัดเมียวดี
เมียวดีของประเทศเมียนมาก็ต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือน

ส่วน หน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้
ไปทางใต้ก็ใช่ย่อยพี่พัทธลุงก็ใช่ย่อยนะ
พัทธลุง ก็เรียกว่าฝนตกหนักมากๆทีเดียวในพื้นที่อำเภอกงหรานะคะพัทลุงอีกแล้วเหรอ
โดยเฉพาะบริเวณบนเทือกเขาบรรทัศน์ค่ะ
พื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดตรังกับจังหวัดพัทธลุง

ก็ส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากลงมาด้านล่างอย่างรวดเร็ว
ระหว่างนั้นก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวเก้าคนค่ะ

ก็มีผู้ใหญ่สามคนเด็กหกคนนะคะเป็นชาวหาดใหญ่
ก็มาเล่นน้ำท่องเที่ยวในบริเวณน้ำตกมโนรา

ทำให้กลุ่มนักท่องเที่ยวไม่สามารถออกมาจากน้ำตกได้ค่ะ
ภายหลังก็มีกลุ่มอาสาสมัครนะคะอพปรแล้วก็หน่วยกู้ภัย

เข้าไปช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ น้ำแรงมากแล้วก็ มันต้องมาเร็วมากนะเร็วไม่รู้เลยคือพอ มันเร็วมาก มันเร็
มาก ถ้าสมมุติภาคเหนือเองก็ต้องรับมืออีกสักนิดนึงภาคเหนือก็จะรับมือวันนี้ภาคอีสานก็
ข้างจะระดับน้ำสูง ถ้าเราติดตามกันริมแม่น้ำโขงเขาบอกริมแม่น้ำโขงตอนนี้ขึ้นมาสูงพอสมควร
เพราะฉะนั้นภายในสองสามวันนี้เตรียมรับมือกันอีกสักนิดหนึ่ง

เนอะขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อน อันที่อยู่ริมน้ำนี่คือไปหมดเลยอะอันที่อยู่ริมน้ำเนี่ย
แล้วก็ยังประเมินไม่ได้ว่านาข้าวเสียหายเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ เยอะพี่เยอะจริงๆตอนนี้เบื้องต้น
เขาไม่รู้จะคือชาวนาเขาพูดเลยบอกว่าเขาทำใจไว้แล้วว่ามันไม่ได้ ถูกปกติ เสียหายไปขนาดไหน สกลนะกำลังยังไม่ได้ตั้งท้องเลย กำลังแบบไอ้นี่
กำลังสวยอะ เพราะเป็นหน้าฝนเป็นช่วงที่เขารอคอยน้ำ ใช่ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บ
ตุลาเริ่มเริ่มเกี่ยวได้ไม่ทันแล้วใช่ไหม
พอจริงแล้วอีกสักเดือนสองเดือนเขาบอกว่าให้ไปเกี่ยวตอนนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
มันยังไม่ได้ ไม่ได้อะไร

เขาก็เลยทำใจพี่มดดำเปลี่ยนโทรศัพท์กับอาจารย์ อะไรคะ

พี่มดามเปลี่ยนเบอร์ละแสนเบอร์ละล้านไม่รู้ว่าเปลี่ยนก็พี่มดามเปลี่ยนเบอร์ละแสนไม่รู้ว่าเปลี่ยนก็
เปลี่ยนมากี่เบอร์แล้วอะ เขาให้เรื่องงานหรือเปล่า
ว่าโทรหาเบอร์เก่าไม่เจอไง
เก่าก็ให้คนผู้ช่วยถืออยู่ไง
คุณนั่นแหละกินแทนคุณรุ๊ดล่ะค่ะคุณรุ๊ดกินแทน
จี้ท่านผู้ชมถามว่าที่ใส่บนหัวนั้นคืออะไร
เขาหรือว่าขน เขาไม่ใช่เขาคุณแม่ขนนกอะ
เหรอมีเหตุมีเหตุใดหรือว่าไม่มีค่ะ

พี่เหมียวพี่เหมียวขับรถป้ายแดงเอาป้ายแดงไว้นานสุดนานเท่าไหร่
ฉันจะรีบเปลี่ยนทันทีเมื่อป้ายดำมา

แล้วก็เพิ่งได้เปลี่ยนแป้งดำ

ก็รอเลขสวยรอเลขสวยรอสารพัด

บ้าเดี๋ยว จนผ่อนหมดแล้วอะถึงเปลี่ยนป้าย

กว่าจะรอถึงอันดับเราอะไรอย่างนี้

แต่วันนี้กรมขนส่งทางบก

เขากำหนดนะฮะมาตรการเข้มงวด

เพราะว่าเพื่อป้องกันการใช้รถผิดกฎหมาย

กรมขนส่งทางบกนะฮะแล้วก็อธิบดีกรมขนส่งทางบก
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมการขนส่งทางบก

ตรวจสอบการใช้รถป้ายแดง
เพราะว่าณวันนี้มีการป้องกันปัญหาการใช้รถผิดกฎหมาย
แล้วก็เป็นช่องทางการก่อปัญหาอาชญากรรม

แล้วที่สำคัญเนี่ยมันยากต่อการควบคุมพี่

จริงมันก็ในระหว่างที่รออันนี้เข้าใจอยู่
แล้วก็ยากต่อการควบคุมกำกับ

มันคงจะต้องใช้ป้ายแดงข้อดีคืออะไรไหม คือ
สั่งจะไม่ค่อยโดนเวลาที่โดนยิงไปไง
เพราะว่ามันยังเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยน

ถ้าป้ายดำเนี่ยใบสั่งมันถึงเลย
วันนี้มันยากต่อการควบคุมกำกับ

รวมทั้งการป้องกันการใช้ปัญหา

ซึ่งมีความผิดตามกฎหมายอาญาอยู่แล้ว
คือจริงแล้วเนี่ยจำคุกหกเดือนถึงห้าปี

เรื่องใหญ่อีกทั้งการใช้ป้ายแดงเนี่ยยังยาก
ต่อการติดตามกรณีรถศูนย์หายอันนี้ยากจริง
แล้วก็ที่สำคัญส่งผลให้รัฐบาล
สูญเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีรถยนต์ประจำปี
ป้ายแดงตามกฎหมายแล้วถือเป็นรถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะฮะ
ก็นี่ไงพี่สงสัยว่าพอขายรถให้เราแล้วก็เปลี่ยนทะเบียนมาให้สิ
ถูกเป็นเพียงเครื่องหมายพิเศษที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ย
ออกให้แก่บริษัทจำหน่ายรถยนต์เนี่ย
อนุญาตให้ใช้ได้ในกรณีเพื่อขายหรือเพื่อซ่อมเท่านั้น

ดังนั้นประชาชนผู้ซื้อรถที่นำป้ายแดงออกมาใช้งานเนี่ย
จึงเท่ากับว่าเป็นการใช้รถที่ยังไม่จดทะเบียน
อันนี้คือเรื่องจริงมีความผิดอยู่แล้วว่า
ปรับเนี่ยมาตราหกปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
โดยเบื้องต้นกำหนดให้ผู้ซื้อรถต้องจดทะเบียนให้ถูกต้อง
หลังจากนี้นะฮะกฎหมายที่เขาเอาเข้มงวด
หนึ่งเดือนสามสิบวัน

มันขึ้นอยู่กับเราพี่คือคนพี่รอไปสองเดือนแต่พี่ก็ต้องการเพราะพี่ไม่ต้องการป้ายแดง
พี่รอไป๒เดือนแต่พี่ก็ต้องการเพราะพี่ไม่ต้องการป้ายแดง
ไม่ได้ เปลี่ยน ป้าย อ๋อ คุณจะต้อง เปลี่ยนป้าย นะฮะแล้วก็หนึ่ง เพื่อให้ประชาชนและผู้จำหน่ายรถเนี่ยรับรู้ข้อมูลก่อน
แต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป

วันหรือ หนึ่ง เดือนคุณจะต้องเปลี่ยนเป็นป้ายดำ
หากเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก
ในส่วนกลางแล้วก็ภูมิภาค

จะดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายทุกกรณี
และเพิ่มบทลงโทษสูงขึ้นกรณีถ้าพบผิดซ้ำซาก
ต่อไปนี้เป็นอย่างนี้แล้วเนาะ
เจอไม่เจอเหมือนกันไม่เกี่ยวเปล่าวะ
รถเถื่อนเยอะสองก็คือว่าเรา

คิดว่ารอป้ายดำกันอยู่
แล้วก็สังเกตว่าร้อยคดีเก้าสิบแปดคดี

พี่ถ้าได้เลขนี้มาพี่ก็ต้องเก็บเลขนี้ไว้เลย
เปลี่ยนรถใหม่ก็ต้องโอนมาง่ายกว่า

นี่พี่ใช้เลขอะไรอยู่อะตอนนี้ หนึ่งห้าเก้า

เกี่ยวกับวิชาความรู้อะไรเขาเลยเหรอ?

ก็เจอกรณีแมนการินซิกแพคนี่ไง

ไม่เอาอีกแล้วต่อไปนี้ เจอด่านตรวจเป็นเพื่อนแองจี้ ผ่านเข้าคุกกันสิ เป็นเพื่อนแองจี้ผ่านตลอด เพื่อนแองจี้ค่ะคุณตำรวจเงี้ย ทางขนส่งนะให้เร่งมือมากให้ทำป้ายเร็วๆหน่อยเอออันนี้ก็จริงเขาบอกว่า

ประชาชนส่วนใหญ่คงไม่มานั่งดูเลขทั้งวันหรอก

ที่ที่โคราชนะฮะเป็นแหล่งปลูกมะลิเนี่ยนะฮะ
ที่จังหวัดอำเภอเมืองเลย

เพื่อนำไปขายให้ร้อยพวงมาลัยเนี่ยนะเพราะนี้ก็ใกล้ถึงวันสำคัญด้วย
นายสุนทรแก่นสันเทียนก็บอกว่าทุกปีก่อนถึงช่วงเทศกาลเนี่ยนะฮะ
มะลิจะออกดอกเต็มต้นขายได้วันละไม่ต่ำกว่าสี่สิบกิโลกรัมวันหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เพี้ยลงแล้วฝนที่กระหน่ำลงมาเนี่ย
ตอนนี้ส่งได้วันละ สี่ถึงห้า กิโลกรัม

ซึ่งก็ยังถูกอยู่ยังใช้ได้อยู่

นี่คนกลางก็ต้องไปขายต้องบวกเข้าไปเท่าตัว
ก็เลยกลายเป็นแปดร้อยเก้าร้อยหนักมากนะฮะ
ตอนนี้ลูกค้าสั่งมามากแต่ไม่มีของให้
ไม่มีเลยเพราะวันหนึ่งขายได้แค่สี่ ห้า กิโลกรัมซึ่งน้อยจริงนะฮะ
แล้วตอนนี้ถ้าเป็นพวงมาลัยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ

แล้วก็เขาต้องสลับด้วยดอกลักษณ์แต่ว่าคนไทย
คนที่ชอบดอกพวงมาลัยเนี่ยจะไม่อยากได้ดอกลักษณ์
อยากได้มะลิล้วนตรงดอกรักอยากได้เป็นพวงอุบะเฉย
แต่ก็ตอนนี้นะฮะก็เตรียมใจ
ถ้าหากว่าต้องเพราะว่าชาวสวนเขาก็ไม่มีของ
ก็ต้องช่วยกันนะนะแพงหน่อยหรือเป็นดอกลักษณ์หน่อยก็ได้
เดี๋ยวรอฝนหายก่อนไม่รู้หายเมื่อไหร่ยังมา
จะมาต่อ สิบสองสิงหาปีนี้ก็ซื้อต้นซื้อต้นมะลิให้คุณแม่เลยได้
ซื้อที่เป็นการกุศลกันที่เราผ้าทำ อย่างนั้นแล้วกัน เอา ใช่ตอนนี้มันมีการกุศลเยอะ บางทีก็ช่วยกัน
เท่าที่มีปรับตัวไปปรับตัวปรับตัวกันไปเขาเรียกป้ายขาวไม่ใช่ป้ายดำ อ๋อขอโทษนะคะอ๋อเลขดำเออป้ายดำมันแปลว่าอะไรอะ ไม่ใช่ป้ายดำอ๋อแฟนคลับส่ง ก็ไม่รู้เราติดปากว่าป้ายดำป้ายแดง ป้ายขาวกับป้ายแดงไม่มีป้าย
ดำอ๋อป้ายขาวไม่เคย เราไม่เคยเรียกเลยนะเราเรียกแต่ป้ายดำ เขาเรียกว่าป้ายขาวเหรอเธอ ร้อยคนเขาเรียกแต่ป้ายดำ

นะแน่นะคุณแฟนคลับเดี๋ยวเราเรียกตามแล้วเดี๋ยว ไม่หรอกเราคิดกันเองว่า
ป้ายดำ มันกับสีแดง เรียกว่าป้ายดำ เพราะมันเลขสีดำ เขาฝากเขา คุณแม่เขาฝากบอกว่า
เรียกว่าป้ายทะเบียนรถที่ถูกต้องตามกฎหมายป้ายขาวค่ะ

เดี๋ยวนะฮะป้ายแดงก็ถูกต้องตามกฎหมายนะ เอาอย่างนี้
สรุปภายในปีนี้เขายืดอยู่ให้คุณหกสิบวัน
ต้องเปลี่ยนเป็นป้ายดำป้ายขาว

อยากจะมีป้ายแดงเพราะดูเป็นรถใหม่ตลอดเวลา

เขาบอกว่าป้ายดำเป็นป้ายส่วนบุคคลที่คนไปวิ่งรับจ้าง

เรียกเรียกกันเป็นรู้กันว่าเป็นป้ายดำ

แต่ก็คือป้ายขาวนี่แหละอ๋อแต่ไม่ใช่
ถ้าป้ายรับจ้างต้องสีเหลืองหรือไม่ก็สีเขียวใช่ไหม

หลายคนยังถามว่าคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา

ไปฟังคำสั่งพร้อมจำเลยคนอื่นเนี่ย

เดี๋ยวเรามาฟังว่าวันนี้เป็นยังไง
แล้วก็อะไรนะฟ้องซ้ำอะไรเหรอไม่รับฟ้อง

ฉันอ่านแล้วฉันไม่เข้าใจ

หลายคนคิดถึงคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา

เขาอยู่ก็ติดตามว่าเออพี่ยุทธ์ทำอะไรอยู่อืม
วันนี้นะฮะสารอุทธรณ์อย่างที่บอกว่าพี่ยุทธ์ก็ได้เดินทางไปที่ศาลเนี่ยแหละ
นะแล้วก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยเขายืนตามชั้นต้น ไม่รับพิจารณา คดีไร่ส้ม คุณสรยุทธ์ไม่
ปลอมเอกสารเหตุเพราะอะไรรู้ไหมฟ้องซ้ำนะครับ
ตั้งแต่พี่ยุทธทำรายการอยู่ช่องเก้าถึงลูกถึงคนกับแล้วก็อีกหนึ่งรายการ ตอนเช้า
ตอนค่ำกับคุณกระหนกอีกหนึ่งรายการตอนนั้นเป็นรายการที่ดังมาก
ต้องยอมรับเป็นรายการอันดับ ต้นๆไม่ได้มีพี่ มี ตอนประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่ม เช้าไม่มีใช่ไหมเออ ค่ะ
แล้วตอนกลางคืนพี่ยุทธก็จะมี ตอนถึงลูก ถึงคนอีก นะถึงลูกถึงคนกับเออคุยคุยข่าวป่ะ อ๋อไปดึกๆอีกอัน จับเข่าอะไรทั้งอันเนี่ย

จำไม่ได้ ในที่สุดวันนั้นบริษัทไล่ส้มโดยนายสรยุทธสุทัศนจินดา
ซึ่งพี่ยุทธเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไร้ส้มนะครับแล้วก็คุณมณฑาธีรเดช
คือเจ้าหน้าที่บริษัทไล่ส้มคุณพิชภาเอี่ยมสะอาดเนี่ยคือก็คืออดีตพนักอดีต
ต้องใช้คำว่าอดีต อดีตจัดทำคิวโฆษณาของบริษัทอสมท ซึ่งเป็นจำเลยใน หนึ่งถึง
คดีที่สองโทษฐานทำความผิดฐานร่วมกันปลอมเอกสารสิทธิ์แล้วใช้หรืออ้างเอกสารสิทธิ์ปลอม
และร่วมกันทำให้เกิดความเสียหาย ใน องค์กร เป็นการฟ้องซ้ำจำเลยทั้งสี่ในคดีที่ศาลอาญามีคำพิพากษา ก็อสม ท อืม
ให้คดีหมายเลขดำอันนี้ก็ไม่รู้แล้วล่ะนะเอาไปตีหัวนะฮะสามหนึ่งสามทับสองห้า
วันนี้ศาลไม่รับพิจารณาคดี
ขณะเดียวกันคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยก็ได้เดินทางมาฟังคำสั่งพร้อมจำเลยคนอื่น
โดยคดีหลักฐานความผิดเรียกรับทรัพย์สินโดยไม่ชอบนี่อันนี้คือความผิดแล้ว
ใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตอันเป็นการเสียหายให้แก่องค์กร
ที่พี่ยุทธโดนอยู่ แล้วก็ พนักงานปฏิบัติงานหน้าที่ก็คืออีกคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่อสมทที่เขาบอกว่าเป็นคนคุมคิวสปอตอะไรเงี้ย แล้ว ยกอันนี้เหรอ
พนักงานเองปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็ที่สำคัญสนับสนุนให้พนักงานกระทำความผิด
จากกรณีเดียวกันคืออย่างที่พี่ยุทธ์เขาโดนกล่าวหาอยู่
จากกรณีเดียวกันที่ไม่ชำระค่าโฆษณาคือส่วนเกิน
คือไม่เกี่ยวกับสปอร์ตส่วนเกินคือไทยองค์ไทยอินเนี่ยนะฮะ
สารชั้นต้นเลยให้จำคุก
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดา สิบสาม ปี สี่ เดือนนั้น
ตอนนี้ คดี ยังอยู่ในระหว่างการอุทธรณ์ พี่ยุทธ คุณสรยุทธ์ก็กล่าวว่าคดีนี้ อุทธรณ์อุทธรณ์อยู่อ๋ อ
เกิดขึ้นเพราะมีเจ้าหน้าที่อสมทใช้ลิควิด
เนี่ยพี่ ลบตัวเลขอันนี้รู้เรื่องเลยนี่
มันเป็นลิขวิตไปแก้ไขใบคิวโฆษณา
และเมื่อบริษัทอสมทขอให้บริษัทไล่ส้มส่งเอกสารไปให้ตรวจสอบ
ทางบริษัทก็ส่งเอกสารจริงที่ไม่มีรอยลบ

โดยไม่ทราบเลยว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นมีการแก้ไขสำเนาเอกสาร

ทั้งนี้ยืนยันว่าการลบสำเนาดังกล่าว
ไม่สามารถปกปิดอะไรเลย
เพราะในระบบมีเอกสารตัวจริงยืนยันอยู่
ส่วนเรื่องการโฆษณาเกินนั้น
พี่ยุทธ์เขาพูดเลยว่าขอไม่ออกความคิดเห็น
เพราะอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดี
สำหรับคดีหลักฐานการกระทำความผิดนะฮะ

ว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรสารนัดฟังคำพิพากษา
สารอุทธรณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้
ที่บอกว่ายกนี่คือมีคนไปฟ้องซ้ำ ข้อหาเดียวกันก็เลยไม่ รับฟ้องใช่ ไหมยกก็คือไม่รับฟ้อง ถูกฮะ ถูก ฮะก็คืออันเดิมก็คือมันมีอยู่ แล้วจะ ไปฟ้องเขาซ้ำอีกทำไม ฮะ คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือก็ยังไม่รู้ว่าใครไปฟ้องซ้ำเพราะ ก็คืออันเดิมนั่นแหละ อืม เออนั่น น่ะสิอยากรู้ เลยใครไปฟ้องอีกล่ะแล้วใครเป็น คนฟ้อง อัยการเหรออัยการ หรือว่าหรือว่าอะไร ไม่รู้

เห็นป้ายไม่ใช่เห็นข่าวอยู่แต่ยังไม่ได้รู้ละเอียด ซึ่งณวัน
ต้องยอมรับว่าทีวี รายการเขา
เขาก็ถือว่าดังที่สุด รายการข่าวของพี่ยุทธไม่ใช่ไม่ใช่ตอนมาอยู่เรื่องเล่าเช้านี้นะ ตอนที่พี่อยู่ช่องรู้สึก คุยคุย ข่าวหรือเปล่าแองจี้ชื่อรายการอะไรคุยคุยข่าวป่ะ ใช่โอ้โหแน่นอน ตั้งแต่ Nation
ประเด็นไม่ใช่เฉพาะการเมืองเท่านั้นมีแบบว่าสังคมสังคมอะไรเงี้ยนานมาก อ้าวพี่ รายการเราชอบข่าวแบบนี้ รายการเราชอบข่าวแบบนี้
ที่เคยฝันแล้วรู้สึกว่าแบบพอตื่นขึ้นมา
แล้วมันเหมือนทุกอย่างมันจริงไหม เดจา

ก็ต้องบอกเลยว่าเขานอนหลับไปค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เหมือนฝันนั่นแหละ
ว่ามีคนมาตะโกนร้องบอกอยู่หน้าบ้านว่า
ให้รีบออกจากบ้านโดยเร็วมีอันตราย

ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้กลิ่นควันไฟไหม้
ก็เปิดประตูห้องนอนออกมาเห็นว่าไฟกำลังไหม้อยู่จริง

ก็เลยรีบออกจากบ้านปรากฏว่าออกมาดูหน้าบ้านไม่เห็นมีใครอยู่เลยนี่นะ
ก็เลยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

คือคุณยายนี่นะคะท่านไหว้พระ
มีห้องพระปกติก็คงสวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ก็ไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าไปพบที่ห้องพระค่ะ โอ้โฮ
สิ่งที่เสียหายน้อยที่สุดเลยนะคะ
แปลกมากก็คือภาพของหลวงปู่ศรีมหาวีโร
ผู้นำสร้างพระมหาเจดีชัยมงคลที่ภูเขียวนะคะ

แล้วก็พระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา

ถูกไฟไหม้เล็กน้อยเพียงแค่กรอบเกรียมเท่านั้นเอง
นะคะนี่ไงนี่แหละก็คือไปไหว้พระเข้านอนตอนหัวค่ำอย่างนี้แหละ
ปรากฏว่าเสียบปั๊กพัดลมทิ้งเอาไว้ช่วงนี้อากาศมันร้อน
อันนี้ถ้ามีแบบว่าตัดไฟจะช่วยได้ไหม?

ไม่รู้ว่าถ้ามันเปี้ยขึ้นมาแล้วไปโดนเชื้อไฟ
แต่อย่าลืมพี่อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่า

ถ้าบ้านใหม่เนี่ยมันจะตัดบันสวิตช์มันตีเด้งลงมาเลย
มันไม่ต้องไปซื้อเหมือนสมัยเราเมื่อก่อนที่เราต้องมาติดเซ็ต

มันคงจะเป็นรุ่นเก่า ใช่นั่นแหละหลายคนก็อยากรู้ไง
บอกบ้านเลขที่ใช่ไหมคะ บ้านเลขที่หนึ่งสี่สามเอาไม่รู้ ค่ะบ้านเลขที่อะไรคะ
จังหวัดนี้เลยร้อยเอ็ดคุณยายก็อายุเจ็ดสิบหกปีนะคะ
อยู่คนเดียวด้วยอะ ญาติเยอะ เออโอ้ย
คนมาบอกก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เดียวเองคิดดูสิว่ามีคนมาตะโกนบอกเลยว่าตื่นเถ

เจอคุณยายได้ยินเสียงลึกลับมาเตือน

มันออกมาตัวเลขเลยกู้ภัยต้องแต่อันนี้ไม่ใช่แต่
อันนี้ที่ระยองอันนี้ที่ระยองคุณ

แม่ชีถูกงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวแปดเมตร
รัฐจะกินท่านเป็นอาหาร
ระหว่างที่เข้าห้องน้ำโชคดีที่พระกับชาวบ้านมาช่วยไว้ได้ทัน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่างูกัดขา
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อประมาณเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะครับ
วัดปากแพรกอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเนี่ย
มีงูเหลือมตัวใหญ่ยาวประมาณแปดเมตร

ซึ่งกำลังจะเข้าห้องน้ำเป็นแผลชะกันที่น่องเนี่ยนะ
เนื้อหลุดเลยแม่ชีได้ร้องให้คนช่วย
พระและคารวาสเนี่ยก็มาช่วยจับงูเหลือม
ซึ่งกำลังม้วนตัวแล้วก็รัดแม่ชีไว้อย่าง

ใช่แล้วแม่ชีเนี่ยจับหางมันไว้เพราะมันกำลังจะเอาหางแห่จมูก

เขาเชื่อกัน คนคน แย่จมูกด้วยเหรอ

เขาบอกว่าเวลางูเหลือมหรืองูใหญ่มารัดเนี่ยนะ
มันจะเอาหางมาแบบว่ามาแห่จมูกเราไว้

จริงหรือไม่จริงไม่รู้แหละแต่แม่ชีเขาจับหางมันไว้
จากการสอบถามบอกว่าแม่ชีบอกว่าได้เข้าไปในห้องน้ำ
ถูกงูตัวดังกล่าวกัดเนี่ยคือไม่ได้เห็นก่อนอะ
พอรู้สึกตัวมันก็กัดแล้วแล้วก็เข้ามารัดเลยถึงอกเลย
แม่ชีสูงแค่๑๒๐เซนเอง
แม่ชีอายุอายุยุ๘๕

ท่านเป็นคนเหมือนเป็นคนร่างเล็กอะ

แล้วก็คนที่ได้ยินก่อนเนี่ยนะ
คือนายบุญเลิศเฉียบแหลมดีเนี่ย

ตาบอดด้วยนะก่อนวันพระเนี่ยจะเข้าไปค้างวัด
เพื่อปฏิบัติปฏิบัติธรรมหนึ่งคืน

คราวนี้เขาช่วยไม่ได้เพราะเขาตาบอดเขาก็ตะโกนเรียกคน
มีพระแล้วก็คารวาสที่อยู่ในนั้นมาช่วย

เออเขาเชื่อกันอย่างนี้พี่ได้ยินมา
เนี่ยเพิ่งมาย้ำอันนี้ตั้งแต่เด็กเขาบอกว่าเวลางูรัดเนี่ย
มันจะมันจะนี่ไอ้งูงูงูแก่
อย่างนี้งูตัวใหญ่อย่างนี้มันจะแบบเหมือนมีความรู้เรียกอะไรไม่รู้

มันรัดจนแบบว่าเราหายใจไม่ได้ แต่ไม่คิดว่ามันจะเอาหางไปแหย่ จะกินกระดูกเหลวแล้วก็กลืน อันนี้ก็เชื่อกันมาอย่างนี้นะเท็จจริงยังไงก็ไปว่ากัน

คุณพศเอาอีกแล้วเหรอคะ เกิดอะไร

มีคนไปบอกว่าเขาทำหน้าเหมือนนัก

ทำไมก็ควรจะดีใจสิงโตมัน

ริง ช่วงหน้า พจน์ทำหมดไปล้านกว่าบาทนะ
เฮ้ยเหรอ ไปอยู่เกาหลีเป็นเดือนๆหมดไปเป็นล้านๆนะ

ยังไม่เข้าที่ ช่วงหน้าคุณผู้ชมมาฟังว่าเดือดเรื่องอะไร
มีแฟนเด็กก็อย่างนี้แหละ เตรียมรูปพจน์ไว้

โอ้อยากรู้เรื่องที่พี่มดดำพูดมากกว่าอีกนะเนี่ยเอาสิ โรคชนิดหนึ่ง เป็น

ปกติหล่อนไม่เคยชวนฉันเมาเลยทีนี้อยากรู้
ก็พี่เหมียวพูดขึ้นมาหนูก็เลยอยากรู้

โอเค เป็นโรคอะไรกับกระเป๋าไม่รู้เป็นอะไรชะนีกับกระเป๋านี่มันเป็นอะไรกันอะ

ผู้หญิงที่เขาชอบเอาของผู้ชายเนี่ยเขาจะบอกว่า

ไม่ถามจริงดาราบางคนอะ
ถ้าสมมุติเป็นถึงนางเอก
แล้วแบบมีผู้ชายหล่อมาจีบรวยมาจีบ
จะเอาทำไมกระเป๋าทำไมไม่เอานาฬิกาไม่เอาเพชรไม่เอาอะไรอย่างนี้วะ

เริ่มจากกระเป๋า ก่อน หรือว่ากระเป๋ามันง่ายสุดเหรอ

พี่เขาผู้ชายเขาก็ไม่ซื้อห้าล้านให้หรอก ใช่แล้วก็

อย่างคนนี้ซื้อปุ๊บแล้วเขาฉีกต่อหน้าผู้ชายเลยก็มี

ตอนนั้นกับคนนี้เขาก็ตีกันเพราะไอ้กระเป๋า

เออแต่คนนี้มันเป็นอะไร
ผู้ชายทุกคนจะพูดมันเป็นอะไรกับกระเป๋าวะ
ผู้ชายรวยผู้ชายไฮโซกับนางเอกที่กระเป๋ามันเกี่ยวอะไรกันนักหนา

เป็นอะไรเป็นฉันจะอุ้ยต้มหมูดีกว่าไหมเออ

เลสนาฬิกาดีกว่าไหมถ้าอยากซื้อให้ก็ซื้อนาฬิกา ขอเพชรคาเทียอย่างน้อย ยายเบอร์นี่

ซื้อเอง ซื้อเองหมายถึงว่าในในในในเวลาที่คบกันกำลังเริ่มคบกัน

คือกระเป๋าหนูก็กินไม่ได้เอาไปแขวนทำไมมือ
ข้อมือหนูก็ใหญ่ จริง คิดเหมือนเราเลย ของกินดีกว่า ไม่แล้วผู้ชายเขามาเมาส์กันอะ จะกินอะไร อยากกินอะไร อะไรก็
กินอิ่มนอนอุ่น พี่มดดำขอดูทำไมคนพูดถึง
กางเกงกันเยอะไง เออพี่ใส่กางเกงอะไรวันนี้ กางเกงพี่เชาๆหรือเปล่า มันดูข้างๆแล้วมันสวยดี ไม่ใช่ไม่ใช่กางเกง ไหนยืนดิ กระโปรงอยากใส่กระโปรงคุณแม่อยากใส่กระโปรงหรือเปล่า นี่เห็นไหม นี่ เออ

พระเอกทั้งนอกจอและในจอจริงนะ

บ้านเติมเต็มเด็กออทิสติก

ล่าสุดนี้ก็ยังไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม

เบลล่าสวยนี่แต่แล้วผมเผ่า

ไม่ย่อยไม่ย่อยดีมากเบลล่าเต็มจะดีมาก

เป็นเบลล่าลงไม่เขาบอกว่าอย่างนี้

หนุ่มเวียก็มอบทุนการศึกษาให้กับน้อง
มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยเป็นทุนปีละหนึ่งแสนบาท
ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยทำมาสี่ปีแล้วนะคะ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนุ่มเวียก็ได้มอบทุนการศึกษา

โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น

คือไม่เคยพูดมาก่อนเลยว่าตัวเองทำอะไรบ้าง

ตัวจริงนะคะแต่ให้แบบเจาะจงด้วย
น้องคนนี้มา อันนี้เป็นทุนอาหารกลางคืน

พักผ่อนแค่เข้าออฟฟิศก็เหนื่อยแล้ว
น่ารักมากพี่เวียอนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่พี่ทำ ด้วยนะ น่ารักที่ ทำดีขอให้ความ

สิงโตนี่คือหน้า เปลี่ยนไปตามโดยครั้งนี้ชาวเน็ตน่ะก็ต่างลงความเห็นว่าหน้าใหม่ของสิงโตเนี่ย อันนี้ อันนี้พจน์นะ อันนี้พี่พจน์นี่ไม่ใช่

เหมือนพจน์อานนท์เข้าไปทุกทีแล้วนะ
พจน์อานนท์ของขึ้นคุณ
ไปเมาส์น้องสิงโตจะตายว่าทำไมหน้าเหมือนตอน
เหมือนแบบว่าหน้าเหมือนตอนไหนอะไรอย่างนี้
อันที่จริงมันก็เงินของน้องเขานะ
ก็หน้าเขาจะไปสักทำไม

ดูแลหน้าตัวเองให้ดีขึ้นก่อนได้ไหม

คือพี่พศเขาไม่ได้หมายถึงว่าเขาไปเหมือนนะ
คือดันมีคนไปบอกว่าสิงโตเหมือนพี่โพ

สิงโตเขาดูดีอยู่แล้วหล่ออยู่แล้วจะเอาน้องเขามาเปรียบเทียบทำไม
สิงโตหน้าเปลี่ยนไปซีซัน
วันนี้วันที่แปดเดือนแปด

เขาบอกว่าให้ทำบุญตอนหลังสิบหกนาฬิกา

ที่จริงแล้วรายการมูไนท์เราจะเอาออกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว

มูไนท์ต้องมาทำเรื่องลาหู
ลาหูนี้ตรงกับวันที่แปดเดือนแปด
ที่อื่นแม้กระทั่งไทยรัฐออนไลน์เขาจะพูดกันเสมอว่า

แต่วันนี้มูไนท์ขอหนึ่งเทปเต็มกับดรลักษณ์

ทั้งสิบสองราศีเขามีเอฟเฟค
แล้วลักษณะยังไงที่ราหูมันย้ายเข้าจากสิง
เข้าสู่ราศีกรกฎไปเต็มเมื่อสี่สิงหาคมที่แล้ว
เขาจะฟันทงเปรี้ยงเลยว่าจะดีคือราศีอะไร

แล้วไอ้ลาหูเข้ามาเนี่ยจะต้องทำยังไง
คนที่ไหว้ราหูเนี่ยที่จริงแล้วบางคนบอกไหว้ราหูมันยากแต่วันศุกร์ที่แล้ว

ก็ยังอยู่ใน ยังอยู่ถึงวันศุกร์ ยังอยู่ในเขต วันศุกร์ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไปไหว้ที่วัดไหม
นะฮะราหูบางคนถ้าดวงมันยังไม่ดีราหูมันอาจจะให้โทษกับตัวเอง
อาจารย์ลักษณ์ก็จะพาไปไหว้พระเสริมดวงกันหน่อยที่วัดหงคุณนะฮะคืนนี้

แม่ไปแจ้งเกิดผิดวันนะเพราะกลัวคนทำของใส่ลูก

เอาอย่างนี้คืนนี้สี่ทุ่ม

วันนี้ไปกันก่อนพรุ่งนี้ข่าวใส่ไข่มีนะฮะ
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะมีค่ะพรุ่งนี้มีค่ะ